มาคุณผู้ชมคะช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยว
รับปีใหม่กันหน่อยดีกว่าไหม ก่อนไปหยิบผ้าพันคอแป๊บหนึ่งก่อน
เพราะว่าเห็นว่ามันหนาวอยู่ ใช่อากาศเย็นอากาศ
คุณยังคงเป็นไกด์อาสาพาเราเที่ยวที่ปายที่แม่ฮ่องสอนอยู่นะคะ
ถึงบอกไงคุณหยุดงานไปไม่มาอ่านข่าวแต่ก็ต้องทำงานอยู่ดี
ส่งภาพมานี่ให้คุณผู้ชมได้ดูค่ะ
เห็นไหมคะเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยขนาดใหญ่เลย
พระพุทธโลกุตระมหาหมุณีนี่คืออยู่บนโอ้โหบนเขาสูงแบบนี้

จริงไปได้หลายเส้นทางค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปไล่เลี่ยงกันดีกว่า
ว่ากว่าจะขึ้นไปไหว้พระข้างบนนั้นจะต้องทำยังไง
อันนี้คุณสืบสกุลก็ขับรถไปเลยนะ
พอขับรถไปคุณก็จะเห็นทางเข้าวัดตรงนี้ เป็นป้ายทางเข้าครับ
ทีนี้พอเข้าไปเนี่ย จุดตรงนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่จะต้องไปเช็คอินนะคะ
สองข้างทางก็มีต้นไม้สวยงามเป็นทางขึ้นเขานะ
แล้วดูสิช่วงยามเย็นอากาศยังดีอยู่
แล้วพอมาถึงเนี่ยค่ะก็จะถึงที่บริเวณวัดพระธาตุแม่เย็น
นี่คือวัดเก่าแก่คู่เมืองปลายมาช้านาน
แล้วเขาไม่ปรากฏหลักฐานนะว่าสร้างสมัยใด
จุดตรงนี้ พอเราเห็นเป็นรูปปั้นสิงขนาดใหญ่
เดินขึ้นไปค่ะคุณผู้ชมโอ้โหอันนี้ต้องวอร์มขาดีๆ

ใช่ค่ะแล้วพอขึ้นไปเนี่ยก็คุณจะเจอเนี่ยตามทางขึ้นเนี่ย
จะมีบันไดนาคก่อนที่จะถึงพระพุทธรูป
ลืมถามคุณสืบสกุลบันไดกี่ขั้นว่า

ไม่เป็นไรเดี๋ยวดิฉันไลน์ถามให้ เออ
นี่ค่ะพอขึ้นไปตรงนี้เป็นบันไดนาคที่เห็น
พอเห็นบันไดนาคเนี่ยแปลว่าใกล้จะถึงตรงพระพุทธรูปขนาดใหญ่แล้ว
แล้วก็เดินไปอีกไม่เท่าไหร่ค่ะคุณผู้ชม
ขึ้นไปข้างบนเนี่ยจุดสังเกตเลยนะ
จะเห็นวิวของเมืองปลายเนี่ยโดยรอบ

ใช่ค่ะ โดยวัดพระธาตุแม่เย็นเนี่ยตั้งอยู่บนภูเขาด้านทิศตะวันออกของอำเภอปาย
อยู่หลังหมู่บ้านแม่เย็นที่ตำบลแม่ฮีอำเภอปลาย
อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอปลายเนี่ยประมาณนักสองกิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ
จริงขึ้นไปเนี่ยขึ้นไปได้จะขับรถขึ้นก็ได้
หรือว่าเดินขึ้นบันไดพญานาคก็ได้

บางคนเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเดินขึ้นเนี่ย

ตั้งจิตจะมุ่งหมายให้ไปถึงองค์พระใหญ่
แล้วพอขึ้นไปเนี่ยได้ไหว้พระได้ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล
ได้เห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม
เพราะว่าบรรยากาศภายในวัดพระธาตุแม่เย็น
วัดพระธาตุตรงนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชม
คือมันเย็นแล้วก็สงบมาก
เป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับชมทัศนียภาพของที่อำเภอปาย
วัดพระธาตุแม่เย็นนะคะ คุณทัศนัยถ้ามีโอกาสต้องลองไปสักครั้งหนึ่ง
จริงไปตอนเช้าก็ได้ไปตอนเย็นก็ได้แต่ว่าคราวนี้เนี่ย
คุณสืบสกุลเขาพาไปชมแสงสุดท้ายของวันไงดูพระอาทิตย์ตกแบบสวยงาม
ผมว่าสวยเพราะว่ามุมนี้มันต้องดูตอนพระอาทิตย์ตกดินใช่ไหม
เพราะว่าเราหันหลังย้อนกลับมาเห็นบ้านเมืองของแม่ห้องศร
แล้วก็เห็นพระอาทิตย์ตกดินรับขอบฟ้าพอดี

ครับขอบคุณคุณสืบสกุลด้วยถ่ายภาพสวยนะ
ใช่ถ่ายภาพสวยมากดิฉันคิดว่าเอาโดรนเอาเครนไปเอง
ฝีมือคุณสืบสกุลแล้วเดี๋ยวเห็นบอกว่าเดี๋ยวจะไปปางอุ๋งต่อ
สั่งการบ้านต่อเลยค่ะเอามาฝากคุณผู้ชม